มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยก็เป็นเหตุการณ์ระทึกค่ะ
ชาวบ้านกังวลกันเพราะว่ามันมาจากอุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีคนขับรถบรรทุกยี่สิบสองล้อคันนี้
วูบขึ้นมาแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุแล้วคันนี้บรรทุกของเหลวมาคุณผู้ชม
มันไหลท่วมถนนเลยค่ะอะไรก็ไม่รู้คนผ่านไปผ่านมาต้องตกใจก่อนล่ะ
มาแบบนี้ต้องน้ำมันแน่เป็นเชื้อเพลิงแน่มันจะระเบิดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ครับนะคะปรากฏว่าจริงแล้วมันคือกากน้ำตาลนะคะ
แต่เอาจริงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขวางเส้นทางจราจรก็ได้รับความเดือดร้อนกันระดับหนึ่งแล้วด้วยนะคะ
รถบรรทุกพ่วงนะคะมีลูกพ่วงเป็นแท้งขนาดใหญ่ข้างในเนี่ยก็เป็น กากน้ำตาล
พอมาถึงตรงนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งอันนี้ที่ประจินบุรีนะคะ
ตนเองก็วูบหลับไปรู้ตัวอีกทีนึง
ล้อรถด้านหลังตกไปข้างถนนแล้ว

ก็หักพวงมาลัยจนรถเสียหลัก

ตะแคงถลายไปกว่าแปดสิบเมตร
ตัวเองก็บาดเจ็บขาด้านขวาด้วย

มันรั่วไหลลงพื้นถนนแล้วไหลไปที่ไร่นาของชาวบ้านด้วยค่ะ

เนี่ยค่ะก็ต้องกวาดของเหลวแล้วก็เก็บกู้ซากรถค่ะ
มันวูบวูบไปตั้งแต่ตอนไหนผมไม่แน่ใจครับ
แล้วทีนี้รถมันลงข้างทางมันล้อมันลงข้างทางฝั่งนู้นแล้ว
แล้วผมตกใจผมตื่นขึ้นมาผมก็เลยหักขวาขึ้นมา
แล้วเนี่ยหางมันเป็นหางน้ำไงมันเหวี่ยง
เหวี่ยงแล้วเอารถไม่อยู่ ก็เลยพลิกคว่ำ
เลยครับ อืม คือได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างพี่?
น่าจะถลอกที่ขากับที่แขนแล้วก็ เจ็บ กับขัดยอกธรรมดาครับผม